จากทางใต้มาที่นครสวรรค์คุณผู้ชมครับ
ยังคงมีบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะครับ
ชาวปากน้ำโพวันนี้มีการตั้งโต๊ะไหว้เตรียมรอรับ
ขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่จะมาเยี่ยมเยี่ยน
แล้วก็ให้พรกับประชาชนทั่วเมืองด้วยนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะจากคุณดิตรดาวิชัยดิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดนะคะจากถนนโกศรีจังหวัดนครขออภัยนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเกิดขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
และตอนนี้นะคะหัวขบวนก็ผ่านถนนโกศีไปแล้ว
ขณะที่ประชาชนรวมไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ได้มาตั้งโต๊ะรอรับองค์เทพเจ้า
เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในช่วงตรุษจีนปีนี้ค่ะ
ขบวนสิงโตปักกิ่ง หนึ่งร้อย ตัวเพื่อที่จะฉลองงานศตวรรษแห่งศรัทธาร้อยปี สืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
นำขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยเคลื่อนเยี่ยมเยียนประชาชนนะคะในเมืองปากน้ำโพตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา
หัวขบวนนั้นค่ะนำโดยขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระในใจของประชาชน
ก่อนที่จะนำขบวนมิตรภาพนะคะ ความสัมพันธ์ไทยจีนที่มีมาอย่างยาวนาน
และตามด้วยขบวนแห่สิงโตที่ประชาชนรอคอยชมค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่สองข้างทางสำหรับถนนเส้นทางที่เทพเจ้านั้นแห่ผ่านนะคะ
ก็จะตั้งโต๊ะด้วยเครื่องอาหารเจน้ำชาผลไม้มงคลทั้งส้มกล้วยสาลี่และแอปเปิ้ลรวมถึงถั่วงาของหวานด้วยค่ะ
หากสังเกตในกระถางทูบก็จะมีเมล็ดข้าวสารถั่วงาต่างนะคะ
เพื่อที่จะแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีนี้
สองข้างทางถนนโกศีแห่งนี้นะคะก็มีบ้านเรือนของประชาชนออกมาต้อนรับเทพเจ้าที่จะเสด็จผ่านหน้าบ้านค่ะ
เพื่อรอกราบไหว้นะคะสำหรับเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ที่ออกมาเยี่ยมเยี่ยมประชาชนและอวยพรให้ประชาชนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
รวมถึงกิจการการค้ารุ่งเรืองในวันปีใหม่นี้ค่ะ ซึ่งสำนักงานต่างๆรวมถึงบ้านเรือนต่างๆที่ไม่ได้อยู่ตามเส้นทางที่เทพเจ้าเสด็จผ่านนะคะ
ก็จะมีการนำส้มมาเชิญองค์เทพเจ้าไปโปรดเพื่อที่จะอวยพรสำนักงานด้วยค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะขบวนองค์เทพค่ะก็จะเคลื่อนแห่แหนไปทั่วเมืองปากน้ำโพนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไปจนถึงเย็นวันนี้เลยทีเดียวค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากถนนโกสีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ